แต่ถ้าเจอตัวนี้ไม่แน่ใจว่าบุญมาหรืออะไรมา
แต่ว่าเจ้าของรถคันนี้ตกอกตกใจค่ะ
นี่ค่ะมันมันมาแล้วค่ะ

ผมบอกเลยเวรกรรมมาแล้ว
เขาเรียกว่าตัวเงินตัวทองมาหรือเปล่า

ตัวเงินตัวทองมาแล้วแต่ก็เป็นความเชื่ออีกแล้วว่า
บางคนก็มองว่ามันมาให้โชคให้ลาบ
บางคนก็บอกว่าอะไรจะมาก็ช่างแต่คุณกู้ภัยต้องมาก่อนล่ะ

เวรกรรมของพี่กู้ภัยต้องมาจัดการ
ภารกิจของพี่กู้ภัยเรียกว่าทำกันตลอดทั้งปีแล้วค่ะ
โดยพี่กู้ภัยกลุ่มนี้ทีมนี้คือกู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา

แต่งตัวกันมาพร้อมกับอุปกรณ์ครบมือเลยค่ะ
มาจับตัวเงินตัวทองที่มันมุดอยู่ใต้ห้องเครื่องที่จอดอยู่ในใต้รถ

เขาจอดอยู่ที่ริมถนนมหาราชในเขตเทศบาลเมืองเลยค่ะ
เจ้าของรถเนี่ยคือหญิงสาวอายุสามสิบปีเท่านั้นเอง
เธอบอกว่าจอดรถเอาไว้แล้วลงไปซื้อของ
พอกลับมาเนี่ยอุ๊ยแอบเห็นตัวเงินตัวทองมันมุดเข้าไปในรถอะ
คือมุดไปใต้ท้องรถก่อน

ทำตัวไม่ถูกก็เลยรอพี่กู้ภัยเนี่ยนะคะให้มาช่วยจับออกไปหน่อย

เดี๋ยวเป็นคุณคุณก็ทำตัวไม่ถูกเหรอ?
เออเป็นผมผมก็งงเอ๊ะผมจะคุยกับมันดี

เออ มันร้อนมันร้อนนะคะ
สุดท้ายเนี่ยค่ะมันก็ไม่ชอบอยู่ใต้รถเหมือนกัน
พี่กู้ภัยก็เลยช่วยจับออกมาได้อย่างง่ายดายนะคะ
จากนี้ก็เดี๋ยวไปปล่อยสู่ป่าที่มันอยู่ห่างไกลออกไปแหละ
นะคะวัดขนาดก่อนแล้วกันประมาณสักเมตรครึ่ง

ใช่จะบอกว่าถ้าตัวใหญ่มันคงไม่สามารถอยู่ห้องเครื่องได้นะ จริง

เดี๋ยวคุณชิสา แล้วสมมุติขับอยู่แห่อย่างนี้

ทะเบียนกไก่ททหารหกศูนย์เก้าหกกระบี่นี่แหละ
เขาบอกเอาไปเสี่ยงโชคกันนะคะ
แต่จะนำโชคมาหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน
แต่กระบี่ตัวเงินตัวทองเยอะตะกรวดเยอะ

มันมีเยอะดิฉันว่ากระบี่น่าจะด้วยความพื้นที่ป่าเขาเยอะ
เออจริงกระบี่เป็นจังหวัดหนึ่งที่เขาอนุรักษ์
เรื่องของสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติเอาไว้ได้ดีมากเลยครับ